นี่มีคนเขาลืมไอ้นี่ไว้กระเป๋าสตางค์ไว้ที่ปั๊มน้ำมัน

ตำรวจนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครเขาก็ไปเจอ
แล้วเขาก็ตามจนเจอเจ้าของจนได้ได้รับคำชมเลยนะครับ
ตำรวจน้ำใจงามได้รับคำชื่นชมจากผู้บังคับบัญชานะครับ
หลังจากสามารถตามหากระเป๋าส่งคืนเจ้าของได้สำเร็จคนนี้
ก็คือร้อยตำรวจตรีอรันพาเกตวัย ห้าสิบห้า ปีครับ

ตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาครครับ
โดยร้อยตำรวจตรีอรันก็เล่าว่าวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมานะคุณ
มีข้าราชการครูบำนานโทรศัพท์มาบอกว่า
แจ้งว่ามีภูมิลำเนาอยู่จังหวัดชุมพร
ลืมกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลไว้
ที่ร้านขายข้าวแกงในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
บนถนนพระรามสองตำบลบางกระเจ้าอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ช่วยตามหาให้หน่อยเถอะพ่อคุณนี่แบบนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นกระเป๋าที่ลูกให้มามีคุณค่าทางจิตใจมาก
จากนั้นร้อยตำรวจตรีอรันท่านนี้ได้ออกตามหากระเป๋า
พบว่าคนที่เก็บกระเป๋าได้คือนางสาวชื่นจิต
เริ่มยินดีอายุ สามสิบห้า ปี เขาก็ตามหาเจ้าของอยู่เหมือนกันนะฮะ
ตาสี่อันแล้วก็เอกสารสำคัญหลายรายการ
จึงได้ส่งไปให้สถานีตำรวจภูทรสวี
เพื่อเป็นตัวกลางประสานให้เจ้าหน้าที่มารับกระเป๋าคืน
ขณะเจ้าของกระเป๋าเองก็จะโอนค่าพัสดุให้
แต่ร้อยตำรวจตรีอารันบอกว่าไม่รับไม่เป็นไร

ถือเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน
ที่ผ่านมาก็สอนให้ลูกทุกคนเป็นคนดี
และซื่อสัตว์ต่อสังคมนั่นเองนะครับ
นี่นักยกย่องนะ ค่ะ